สร้างความประทับใจให้กับบรรดาแฟนเหลือเกินนะคะ
คือพี่ตูนเนี่ยนิสัยเขาคือนอบน้อมอยู่แล้วนะคะ
แล้วก็มีพนักงานร้านกาแฟร้านหนึ่งเนี่ย

ยกมือไหว้พนักงานแบบนอบน้อมมากนะคะ
รวมไปถึงยกมือไหว้บรรดาแฟนที่มาขอถ่ายรูปด้วยค่ะ
อันนี้เป็นภาพกล้องวงจรปิดจากร้านกาแฟชื่อดังร้านหนึ่งนะคะ
ดิฉันเคยเจอพี่ตูนที่ร้านกาแฟร้านนี้ด้วย
น่ารักมากเขาจะมีการไหว้แบบ

ภาพดังกล่าวก็ถูกเผยแพร่ผ่านทางอินสตาแกรมของยูสเซอร์
ที่ใช้ชื่อว่า แอท แพท อันเดอร์สกอร์ บอดี้สแลม นะคะ

ขณะที่ตัวเองนำเครื่องดื่มไปส่งให้กับนักร้องชื่อดัง
แล้วก็ได้รับการไหว้ขอบคุณกลับมาอย่างนอบน้อมเลยนะคะ
พร้อมทั้งบรรยายความประทับใจค่ะว่าที่ผ่านมา
ลูกค้าไม่ต้องยกมือไหว้พนักงานก็ได้
แต่กับนักร้องชื่อดังคนนี้กลับแสดงความขอบคุณอย่างนอบน้อมค่ะ
ก้มไหว้จนต่ำกว่าจุดที่ตัวเองนั่งซะอีกเขาบอกแบบนี้นะคะ

ส่วนอีกคลิปนะคะถูกโพสต์โดยเจ้าของยูเซอร์เดียวกันนี่แหละค่ะ
แล้วก็มีแฟนเพลงตรงเข้ามาขอถ่ายรูปเลยนะคะ
นักร้องดังก็ยังยกมือไหว้กลับอย่างสุภาพด้วยเช่นกันค่ะ
นี่ค่ะพี่ตูนเขาไหว้ต่ำมากจริงคุณ
นอบน้อมมากแล้วก็เป็นคนที่ไหว้สวยมาก
แล้วถ้าเกิดว่าได้ตามอ่านกันในคอมเมนต์จากใต้คลิปนะคุณผู้ชม
บางคนบอกว่าได้อยู่ในเหตุการณ์เหมือนกันนะครับ
บางทีก็เห็นพี่ตูนกินข้าวอยู่แทบจะไม่ได้กินเลยด้วยซ้ำ
เพราะว่ามีคนเข้ามาขอถ่ายรูปพี่ตูนก็หยุดทานอาหาร
แล้วก็ลุกขึ้นให้ถ่ายรูปแบบนี้ได้ใจแฟนคลับ ได้ใจแฟน
เพราะว่าดิฉันเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเคยเจอกับตัวเองจริงนะคะ
ฉันอยู่กับคุณพ่อแล้วก็เจอพี่ตูนที่ร้านกาแฟ
แล้วก็ขอถ่ายรูปคุณพ่อก็อยากถ่ายรูปเหมือนกัน
พี่ตูนก็ไหว้ด้วยความนอบน้อมมากนะคะ